นี่อยู่กับเราสองคนนะคะพลอยพิมรจิตและดิฉัน ดิฉันเห็นคุณเปลี่ยนสไตล์น่ารักดี จะขำอะไร โอ้เห็น
ทรงผมใหม่ใช่ไหมล่ะก็เลยหัวเราะน่ารักไหมล่ะคุณผู้ชมส่งไลน์
ทักทายเข้ามาได้นะคะว่าเหมือนใครอะคุณผู้ชมข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกัน
ที่นักแสดงสาวเสียงสูงคุณว่าฉันหมายถึงใคร

สำหรับสาวปันสุทัศตานะคะหลังจากที่เกิดดราม่าเสียงสูงขึ้นมาเนี่ย
หลายคนก็เลยจับสังเกตว่าเอ๊ะผลงานเธอน้อยลงหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ออกมาประกาศอำลาต้นสังกัดเดิมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมานะคะ
ซึ่งเธอเองก็ยอมรับว่างานลดลงจริงนะคะ

เพราะว่างานหน้าจอทั้งหนังแล้วก็ละคร
ของดาราสาวปันสุทัศตาไม่ค่อยมีออกมาให้เห็นเลย
ถูกมองว่าเป็นเพราะว่าไร้สังกัด
ผลงานก็เลยไม่โดดเด่นเหมือนเมื่อก่อนนะคะ
โดยเจ้าตัวก็ยอมรับว่าสาเหตุที่งานน้อยลง
เพราะว่าต้องแบ่งเวลาให้กับการเรียนมาก่อนเป็นอันดับแรก
แต่ก็ยอมรับว่าเสียดายที่พลาดโอกาสรับงานดีไปไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
จริงหนูรับงานไม่ค่อยได้เยอะ
ละครก็คือซีรีส์ก็คือถ่ายได้เรื่องหนึ่งครั้งหนึ่ง

ไม่ไม่น้อยค่ะก็คือมีเข้ามาเรื่อยแต่ว่าหนูรับไม่ค่อยได้

หนูจะไม่รับสมมุติละครจันทร์อังคารพุธอย่างนี้รับไม่ได้เลย

จริงเสียดายนะคะจริงแล้วตัวเราอยากรับมาก
แต่ว่าอย่างที่หนูเคยบอกไปว่า

คือเรียนให้จบก่อนทำอะไรก็ได้เลยแต่เรียนให้จบ
ตอนนี้ก็มุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือไปก่อนนะคะ

คิดว่าน่าจะได้เห็นผลงานของสาวปันมากกว่านี้แน่นอน